ผู้ชมครับพรุ่งนี้แน่นอนว่า
สิ่งที่จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
แล้วก็พักร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียง
จะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จหรือไม่อย่างไร
ก็คือก่อนอื่นต้องได้นายกก่อน
มติของ สิบเอ็ด พรรคการเมือง สามร้อยสิบสี่ เสียงของพรรคเพื่อไทย
คือส่งคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ให้กับที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ตอนนี้มีสามร้อยสิบสี่บวกสองพักเล็กอีกสองเสียงที่จะโหวตให้
เท่ากับขาดอีกห้าสิบเก้าเสียง ห้าสิบเก้าค่ะ
หลายพักที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลประกาศแล้วว่าจะไม่โหวตให้
สวเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือมีหลายคนที่ออกมาบอกว่าเขาติดใจติดติดขัดเรื่องคุณสมบัติของคุณเศรษฐานะ
โดยเฉพาะที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาแถลงออกมาแฉ

เดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับว่าท่าทีของสวต่างในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร
เอาคุณเสรีสุวรรณภานนท์ก่อน
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับ

การพิจารณา คุณเศรษฐา ในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ตัวคุณเศรษฐาของพักเพื่อไทยมีหลายเรื่องที่มีผลต่อการพิจารณา
แล้วคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเอามายื่นกับทางวุฒิสภาไว้
มันอาจรวมไปถึงพฤติกรรมในอดีตของคุณเศรษฐาด้วย
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าสวหลายคนยังไม่เห็นชอบ

มองว่าช่วงนี้คงเป็นความเห็นที่หลากหลายเพราะแต่ละคน
ก็มีข้อมูลที่ได้รับมาไม่เหมือนกันซึ่งคงต้องรอดูวันพรุ่ง
นี้ที่จะมีการโหวตคุณคุณเสรียืนยันว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าณขณะนี้เนี่ยจะยังใช่ชื่อคุณเศรษฐาหรือเปล่าที่ถูก
เสนอนะ เป็นเรื่องที่ตอบยากด้วยว่าถ้าเป็นชื่อคุณเศรษฐา
แล้วแล้วการโหวตนายกมันจะจบในวันพรุ่งนี้หรือไม่หรือ

มันตอบไม่ได้เลยนะฮะ เพราะยังไม่รู้เลยว่าหนึ่งเสนอ
ชื่อใครเข้ามาสอง มติในที่ประชุมจะว่าอย่างไร นะครับโดย
เพราะอย่างยิ่งในส่วนที่สามคือพรรค ที่ไปร่วมกันจะตัดจัดตั้ง
รัฐบาลเนี่ยครับ ตกลงกันได้ชัดเจนหรือยัง นะฮะเพราะว่า ในแต่ละพรรคเรา
ก็คือเสียงสนับสนุน บุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของของสวอย่างเดียวนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะฮะสวท่านนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ นี่โอ้โหเห็นไหมฮะ ตอนนั้นบอกไม่โหวตให้ ค่ะ
คุณพิธาแน่เพราะมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่าแล้วถ้าเป็นชื่อคนใหม่เนี่ย
จะเป็นชื่อใครถ้ารวมเสียงข้างมากได้ผมก็โหวต พอเป็น
ชื่อคุณเศรษฐาเอาติดขัดอีกแล้วนี่นะฮะคุณกิติศักดิ์นะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์บอกว่าการโหวตนายกเนี่ยก็ถือว่าเป็น
สิทธิ์ของแต่ละฝ่ายแต่หากดูจากเรื่องคุณธรรมของคุณเศรษฐา
ฟันทงว่าไม่ผ่าน แต่สวคนอื่นคุณกิติศักดิ์บอกผมไม่รู้ โอ้โห
ค่ะ ให้รอดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันแต่ผมฟันธงว่าไม่ผ่าน

แต่ส่วนตัวเนี่ยจะโหวตให้

ส่วนที่เคยบอกว่านายกรัฐมนตรี

ตอนนั้นคุณกิติศักดิ์บอกถึงขั้นมองว่า
เพื่อไทยเนี่ยควรจะส่งไม้ต่อให้ทางพักอันดับสี่คืออันดับสามคือ
คุณอนุทินภูมิใจไทยนะหรืออาจจะหลุดไปถึงบิ๊กป้อมก็ได้
พลเอกประวิทย์ของพลังประชารัฐพรรคอันดับสี่ คุณกิติศักดิ์บอกว่าตอนนั้นเป็นเพียง
การคาดเดาเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยให้รอฟังการอภิปรายของที่ประชุม
รัฐสภากันแล้วกัน เชื่อว่าดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอน ค่ะ โอ้โห
ดูจากสภาพ ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของคุณเศรษฐาแล้วเนี่ย
ฟันธงว่าไม่ผ่านนะครับแล้วก็กิติศักดิ์ไม่โหวตให้เศรษฐา
แต่ผมคิดว่า คุณอุ้งอิง เพิ่งเข้าการเมืองแล้วก็อาจจะยังเอ่อ
ไม่มีปมด้อยมากนักนะครับตรงนี้ ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริง
เนี่ยเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้เนี่ยย้ำนะฮะเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้
ตรงนั้นจะโหวตให้ครับ อ่านี่บอกถ้าเป็นคุณอุ้งอิงจะโหวตให้
ไปต่อสวอีกสักคนไหมคะพี่อุ๋ยสวสมชายแสวงการค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ย
คือเดี๋ยวขอดูคุณสมบัติหน่อยมีพฤติกรรมทางจริยธรรมเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องที่ดินเนี่ยของคุณเศรษฐาที่ไม่มีความชัดเจน
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการฉ้อราษฎร์บังหลวง ถ้าหากชี้แจงได้สวก็คงโหวตให้ผ่าน
แต่ถ้าหากชี้แจงไม่ได้สวก็ไม่โหวตค่ะ
ส่วนกรณีเรื่องของคุณทักษิณจะกลับบ้านในวันเดียวกับการที่มีการโหวตนายกเนี่ย
คุณสมชายยืนยันแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีนัยยะทางการเมืองนะ
หากคุณทักษิณจะกลับก็กลับได้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนไทย
แต่ถ้าหากนายทักษิณยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ถือว่าเป็นการประนีประนอมสลายขั้วอย่างแท้จริง
ที่หลายฝ่ายบอกว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงไม่ใช่คุณเศรษฐาแต่เป็นทางด้านของพลเอกประวิตร
ส่วนตัวไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นนะ เพราะเพื่อไทยยังส่งแคนดิเดตของตัวเองอยู่ค่ะนี่ส
คือคุณสมชายเองก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะ บอกเอาไว้หลายอย่างนะฮะเกี่ยวกับสัญญาณของการโหวตในวันพรุ่งนี้
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูตรงนี้หน่อยแล้วท่านคิดเห็นอย่างไรลองลองตอบคำถามของคุณประภาศรีสุฉันทบุตร
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาก็ได้นะฮะทาง YouTube หรือว่าเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
หรือว่าจะของคุณประภาสีเองก็ได้จำได้ใช่ไหมฮะเป็นสวหนึ่งในสิบสามสวที่ยกมือเห็นชอบ
ให้คุณพิธาให้คุณพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
แม้สุดท้ายคุณพิธาจะโหวตไม่ผ่าน นะฮะ นี่ตอนนั้นคุณประภาสีบอกว่าก็ต้องยึดเสียงข้างมาก ค่ะ
พักการเมืองไหนที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมาก ของประชาชนของสภาผู้แทนได้เนี่ย
อันดับสองเพื่อไทยก็ฉีกแยกมาจากทางซีกคั่วรัฐบาลเดิมสามร้อยสิบสองเสียง
รัฐบาลข้าวต้มมัดกับก้าวไกลเนี่ย วันนี้ก็แถลงแล้วว่าได้ถึงสามร้อยสิบสี่
เสียงแล้วรวมเสียงอะนะ สิบเอ็ดพรรคสามร้อยสิบสี่เสียง เอาอย่างนี้โหวตให้ใช่ไหม ค่ะ
คุณประภาษีบอกยังไม่แน่ใจ อ่าเดี๋ยวลองฟังเหตุผลนะฮะ อ้าวทำไมคะ
คุณประภาษีนะครับหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับ
นะหลักการกับความรู้สึกเราจะเลือกอะไรดี อ้าวท่านผู้ชม อืม
หลักการกับความรู้สึกจะเลือกอะไรดีสวประภาสีบอกว่าวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเป็นวันที่สำคัญมาก
คือวันเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งครั้งที่แล้วสวประภาสีได้เลือกคุณพิธา
ที่จะให้พักเสียงข้างมากมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก่อน
แต่พักก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะรวมเสียงข้างมากที่ได้มาแปดพักแล้ว
แต่ยังต้องการเสียงจากสมาชิกวุฒิสภาอีกหกสิบสี่เสียง ซึ่งตามรัฐธรรมนูญต้องให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
สวประภาศรีบอกว่าในครั้งนี้ก็ตั้งใจจะเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
เพราะติดตามวิสัยทัศน์ช่วงหาเสียงและพักเพื่อไทยเป็นพักอันดับสอง
แม้จะมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในอดีต
แต่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบ
แต่หลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีเสียงสะท้อนจากประชาชนจำนวนมาก
ผิดหวังและเจ็บปวดกับพรรคเพื่อไทย ที่ไม่ทำตามสัญญาที่เคยหาเสียง
ว่าจะไม่ร่วมงานกับบางพักการเมืองนะฮะ พร้อมทั้งแนะนำสวประภาสีให้งดออกเสียง
เพราะพักเพื่อไทยตระบัดสัตว์ โกหกหลอกลวงประชาชน
และทำให้พรรคก้าวไกลถูกทอดทิ้งอีกทั้งอีกทั้งพรรคร่วมรัฐบาลมีเสียงมากเกินไป
อาจเกิดเผด็จการรัฐสภา นี่เอาขออันก่อนหน้านี้หน่อยได้ไหม อ่า
โพสต์ของคุณประภาสีนะครับ อ่าคุณประภาสีก็เลยทิ้งท้ายนะว่าอ่านี่นี่
ประชาชนบอกกับดิฉันว่าให้ไม่เห็นชอบ ทุกคนอยากให้ดิฉันเป็นความหวังให้สู้เพื่อพวกเขา
ดิฉันเครียดมาหลายวันว่าระหว่างหลักการที่ดิฉันยึดมั่นเสมอมากับความรู้สึกท้อแท้เจ็บปวดของประชาชน
ควรยืนอยู่บนหลักการของดิฉันหรือเลือกร่วมเจ็บปวดไปกับเขาด้วย ค่ะ
อันต่อไป สวประภาสี นี่บอกว่าควรจะเลือกไม่เห็นชอบหรือสุภาพหน่อยก็งดออกเสียง
ตามความต้องการของประชาชนหรือไม่หรือเห็นชอบตามหลักการที่เขารวมเสียงข้างมากได้
ท่านที่ผ่านมากรุณาให้ความคิดเห็นกับดิฉันด้วยเพื่อดิฉันจะได้นำไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
ขอขอบคุณมากนะคะ แฮชแท็กอบอุ่นใจเสมอเมื่อได้อยู่เคียงข้างประชาชน
เออนี่นะฮะ ซึ่ง ซึ่งมันก็ต้องไปดูนะฮะว่าในคอมเมนต์เนี่ย ในคอมเมนต์ของสวประภาสีใต้คอมเมนต์เนี่ย
ประชาชนเนี่ยจะเข้าไปบอกว่าอย่างไรนะฮะ เอาดูสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมหน่อยนะฮะ
นี่เป็นหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาเหมือนกันนะ ใช่ค่ะก็พูดถึงทิศทางการโหวตเลือกนายกเนี่ยนะคะ
วันพรุ่งนี้ก็เป็นไปตามหลักการค่ะที่สวหลายคนเสนอต่อสาธารณะไป
ว่าถ้าเกิดว่ารวมเสียงได้ส่วนใหญ่ของสสเสนอใคร

ก็ถ้าหากเป็นใครบุคคลนั้นก็ต้องมีคุณสมบัติ
ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูลแล้วก็กฎหมายนะคะ

ในส่วนคุณสมบัติก็มันก็จะมีเรื่องมาตรฐานจริยธรรมคุณธรรม

นำพารัฐบาลของประชาชนไปสู่ความสำเร็จตามนโยบายที่วางไว้
ก็ยอมรับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็มีองค์ประกอบแหละที่เป็นกังวลอยู่ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้เกิดเป็นคุณเศรษฐาได้รับการเสนอชื่อ

คุณเศรษฐามีกรณีถูกกล่าวหาว่า
สมัยเป็นผู้บริหาร บริษัทมหาชนเนี่ยนะ
ก็มีพฤติการ ทุจริตใช้คำว่าโกง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรม
ความประพฤติที่เราจะนำมาพิจารณาใน เรื่องของตัวคุณเศรษฐา
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะสววัญชัยค่ะ
แสดงความมั่นใจนะคะบอกแบบนี้บอกว่ายืนยัน
เสียงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราต้องการเนี่ยประมาณสักหกสิบเสียงแหละ
ถ้าหากตัด สิบสาม คนที่เคยโหวตให้เดิมก่อนหน้า
ก็คือสวเคยโหวตให้สิบสามเสียงใช่ไหมคะ
ให้กับคุณพิธาครั้งที่แล้ว คุณวันชัยบอกแบบนี้ก็จะเหลือ สี่สิบห้า เสียง
ตอนนี้เกินไปมากแล้วนะเชื่อว่าจะได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียงค่ะพี่อุ๋ย
เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่สวจะไม่ให้ความเห็นชอบ
ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐก็เข้าร่วมรัฐบาลไปแล้ว
ก็คงจะไม่มีใครอยากจะขวางกั้น ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอใครเป็นนายก
สวก็จะโหวตให้ค่ะแม้จะมีสวบางคนคัดค้านก็ตาม
แต่จะพูดแบบเสียงดังฟังชัดให้เสียงส่วนใหญ่ของสวจะโหวตให้นายก
จากพรรคเพื่อไทยแน่นอนค่ะ
เสียงที่ต้องการ หกสิบ เนี่ย เกินไปมากแล้ว
แล้วก็เชื่อว่าสวส่วนใหญ่เท่าที่ผมฟังมาตั้งแต่เช้าที่มาเจอเพื่อนๆ
ทุกคนอยากให้ประเทศเดินไป และไม่มีใครที่จะมาขวางกั้นและเป็นอุปสรรค
ต่อการโหวตครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไทยเสนอใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็เชื่อว่าสวจะโหวตให้ ผมพูดแบบเสียงดังฟังชัดเลยว่า
จะโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้แน่นอน
ค่ะ ก็บอกต่อด้วยเรื่องของการผลักดันการโหวตนายกวันพรุ่งนี้
ก็ให้สำเร็จเสร็จสิ้นให้ได้ละค่ะ มั่นใจว่าคือสววัญชัยก็พูดมาตลอดว่ายังไงมันก็จบในวันพรุ่งนี้แน่นอน
แล้วก็จบเร็วด้วยเพราะการอภิปรายก็อาจจะไม่มากเหมือนครั้งก่อนที่ผ่านมา
ก็อาจารย์วันนอร์บอกว่าก็ประชุมตั้งแต่เช้าแล้วฮะนัดตั้งแต่เก้าโมงสิบโมง ก็อภิปรายกันไป ใช่
แต่บ่ายสามจะให้โหวตแล้ว แล้วเชื่อว่าผลคงจะออกมาสักห้าโมงครึ่งก็จะทราบผล โหวตค่ะบ่ายสาม
เข้าช่วงรายการพี่อุ๋ยละ ว่าโหวตผ่านหรือว่าโหวตไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็ได้นายกไม่ผ่านก็ต้องนัดประชุมกันใหม่ ใช่ค่ะ